เออผีผ้าห่ม
มันจะยากอะไรคุณก็เอาผ้าห่มที่คุมหุ่มแล้ว

มาคลุมหัวไงแล้วก็เดินไปเดินไป
เดินอย่าง นี้เหรอ ผมนึกว่าเล่นแบบแนวนอนเหมือนเป็นผีผ้าห่ม

แต่ว่าเนี่ยบ้านนี้เขาเล่นอย่างนี้คุณไม่มั่นใจนะ
ไปดูบ้านนี้ไหมค่ะ บ้านนี้ ไปดูบ้านเขา ไปดูบ้านคุณชิสาดีกว่า
ว่าจะไม่ถามไม่เลี้ยวไปหาคุณแล้วนะ
บ้านนี้เป็นหนูน้อยหนูน้อยเขาเล่นผีผ้าห่มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณผู้ชม
โอ้โห โดนไปหนึ่งป๊อก
ปั้งด้วยไม่ป๊อกอะ หงายท้องเลย
แม่แทบจะคว้าไม่ทันโอ้เป็นไงบ้างลูกหัวโนไหมครับ

คุณพ่อค่ะลูกเจ็บนะคะคืออย่างนี้
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกอยู่ในห้องด้วยกันก็ต่างคนก็ต่างเล่นไป
พ่อแม่ก็อาจจะมีมุมของตัวเอง
ลูกผ้าห่มอยู่ใกล้มือเออเอามาเล่นดีกว่า

พอคลุมหัวเสร็จยังไงต่อเดินไปเรื่อย
มองไม่เห็นไงคะ ไปชนกำแพง
หรือว่ากะว่าจะเดินทะลุกำแพงไปได้

อะไรอย่างนี้แต่มันไม่ได้ไงลูกนะ
สุดท้ายก็คงจะต้องพึ่งยาหม่องยาดมยาเหลืองแล้วล่ะลูก
หรือไม่คราวหน้าถ้าหนูจะเล่นให้เปิดตาไว้นิดนึงเนอะ

จริงนะเด็กผู้ชายแน่เลยเล่นแบบเป็นผีอย่างนี้
ถ้าเด็กผู้หญิงจะเล่นเลยรู้ป่ะเอลซ่า
จะเป็นผ้าคุมลายคลุม
แล้วสามารถทำให้เป็นน้ำแข็ง

อีกอย่างหนึ่งคุณผ้าเช็ดตัวมาคุมผม

เป็นผมยาวได้อันนี้ต่อเติมจิณฐานาการสำหรับเด็กผมสั้น